เรื่องราวของน้องเมย์กันก่อนนะครับหลายฝ่ายใน
ก็ออกมาให้กำลังใจน้องเมรัชนกอินทนนท์กับข่าวที่ออกมา
ในตอนนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นอีกหนึ่งหน่วยงาน
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.
รอข้อเท็จจริงที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้

นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจในกรณีของน้องเมรัชนกอินทนนท์
นักแบตมินตันหญิงมือสี่ของโลก

หวังในการลุ้นเหรียญโอลิมปิกนะครับ
หลังจากเธอนั้นถูกตรวจพบสารกระตุ้น

และองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลก
หรือว่าวาด้าก่อนครับ ยังยังเลยครับวาด้ายังเลย วาด้าเนี่ยเขายิ่งเร็วถ้าเป็นความผิดจริงเขาขึ้นเว็บแล้วแต่ตอนนี้เว็บวาด้ายังไม่มีอะไร นะครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นหรืออย่าเพิ่งไปออกข่าวอะไรจนทำให้เกิดกระทบต่อเรื่องสภาพจิตใจ
ตอนนี้ก็บอกให้น้องซ้อมตามปกติ

ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ต้องขึ้นเว็บของสหพันธ์ขึ้นเว็บนั้น
เรื่องพวกนี้จึงยังไม่มีข้อมูลอะไร
การประกาศผลตรวจโดปวันศุกร์นี้ออกมามีความผิดจริง
ทางสมาคมแบตมินตันแห่งประเทศไทยพร้อมที่จะยื่นอุทธรณ์ทันที
ซึ่งหลังจากที่ได้รับแจ้งผลการตรวจโดปทางสมาคมนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ได้ส่งอีเมลชี้แจงการใช้ยารักษาของน้องเมย์ไปยังสหพันธ์แบตมินตันโลกแล้ว
ขณะที่ผู้บริหารของสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยรวมถึงคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล
นายกสมาคมครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโดยร่วมทำงานกับทางด้านสหพันธ์แบตมินตันโลก
ทันทีที่ทราบข่าวตลอดสามวันที่ผ่านมาและขอร้องให้สื่อมวลชนนั้น
รอการประกาศอย่างเป็นทางการโดยจะจัดให้มีการแถลงข่าวทันทีหลังจากทราบผลครับ
ไปดูวิธีในการตรวจโดปกันหน่อยนะครับว่าเขามีการสุ่มเลือกอย่างไรนะครับ
อย่างแรกก็คือจะเป็นการสุ่มคู่แข่งขันครับก็จะเลือกเอาคู่แข่งขันนั้นมาตรวจโดปดูนะครับ
ก็คือจะเลือกมา สอง คนนั่นเองส่วนแบบที่ สอง ก็คือสุ่มผู้แพ้ชนะจะเลือกเฉพาะไม่ผู้แพ้ก็ผู้ชนะมาเลือกตรวจ หนึ่ง คนนะครับ
ส่วนแบบที่ สาม สุ่มแบบมีเงื่อนไขก็คือสุ่มจากลำดับที่แข่งขันคือลำดับที่
หรือว่าทีมที่มีโอกาสเข้าแข่งขันน้อยสุ่มจากอันดับมือวางนะครับก็คือ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ
จากนี้ยังมีการสุ่มแบบระบุตัวนักกีฬาที่สงสัยว่าใช้สารต้องห้ามและอีกหนึ่งแบบก็คือการทำลายสถิตินะครับ
แบบนี้ต้องมาสุ่มตรวจเพื่อที่จะรับรองสถิติใหม่นั่นเองครับ
ส่วนการแจ้งชื่อยาและลงชื่อก่อนการสุ่มตรวจสารกระตุ้นนักกีฬา
เจ้าหน้าที่นะครับจะถามนักกีฬาถึงยาที่ใช้ภายในสามวันก่อนการตรวจครับ
จากนั้นนักกีฬาและผู้ติดตามนะครับจะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและตัวเลข
หากถูกต้องนะครับก็จะให้นักกีฬาและผู้ติดตามนั้นลงชื่อในแบบฟอร์มเก็บปัสสาวะ
แต่การแจ้งชื่อยานั้นไม่ได้เป็นการพ้นจากความผิดนะครับหากว่าตรวจพบสารต้องห้ามครับ